จับมือกันของสองพรรคสองขั้วประชาธิปัตย์เพื่อไทย ในการสกัดนายกรัฐมนตรีคนนอก รวมถึงประเด็นเรื่องการปลดล็อกพรรคการเมืองด้วย
ตกลงแล้วจะปลดหรือไม่ปลดจะทำได้เมื่อไหร่ ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ขอบคุณครับคุณวินครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การเมืองเริ่มต้นสัปดาห์

เรื่องปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกพักการเมืองนี่แหละ

เพราะฝ่ายการเมืองเขาบอกว่า
ถ้าคอสชไม่ปลดล็อก
เขาดำเนินกิจการบางเรื่อง
ตามกรอบที่กรกตกำหนดไม่ทัน

มันจะนำไปสู่ความผิด
แล้วความผิดนั้นมันจะนำไปสู่ถึงการยุบพัก

ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า

เราลองย้อนกลับไปดูนะครับว่า
ในพรปภักดิ์การเมืองเนี่ย
เขาระบุเรื่องกรอบเวลาต่างไว้ยังไง

มีเงื่อนไขที่ให้พักการเมืองต้องปฏิบัติหลายเรื่อง
เช่นสำคัญที่สุดคือข้อหนึ่ง
กำหนดให้พักการเมืองต้องแจ้งการเปลี่ยนแปลงจำนวนสมาชิกให้นายทะเบียน

กำหนดให้พักการเมืองมีสมาชิกไม่ถึง๕๐๐
คนจะต้องดำเนินให้มีสมาชิกห้าร้อยคนภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อันนี้ก็พอมีเวลา๑๘๐วัน
ข้อสามข้อสี่มีรายละเอียดเยอะ
แต่ว่าข้อสามข้อสี่ข้อห้าเนี่ย จะต้องให้จบภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
แต่ข้อหนึ่งสำคัญที่สุด ให้จบภายใน เก้าสิบ วัน
วันก็วันที่ห้ามกราคมหกหนึ่ง
ไอ้ที่บอกว่า ให้พักการเมืองต้องแจ้งการเปลี่ยนแปลงจำนวนสมาชิกให้นายทะเบียนทราบภายในเก้าสิบวันเนี่ย
ถ้าทำไม่ทันเนี่ย มันจะมีผลนำไปสู่อะไรล่ะครับ
ก็ก็จะต้องพักการเมืองจะต้องทำหนังสือขอขยายเวลาไปที่นายทะเบียน
แล้วระหว่างที่ขยายเวลาเนี่ย ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งไม่ได้นะ
แล้วพอไปพลิกดูอีกมาตราหนึ่งพรรคการเมืองที่ไม่ส่งผู้สมัครเลือกตั้ง
ก็มีถึงขั้นยุบพัก มันก็พันกันอยู่อย่างนี้
ฉะนั้นเรื่องนี้พักการเมืองเขาถึงร้อนรน
ฝ่ายอำนาจรัฐก็บอกก็ไอ้การที่จะไปแจ้งเปลี่ยนแปลงจำนวนสมาชิกเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรหรอกก็มีจดหมายเอกสารจากพักถามไปว่า
นายกอที่เคยเป็นสมาชิกพักเนี่ยยังยืนยันที่เป็นสมาชิกพักอยู่ไหม
ให้เขาตอบมาเขาตอบมาแล้วก็รวบรวมทั้งหมด
ส่งให้นายทะเบียนก็ทำไปได้เลย
แต่ว่าพักการเมืองบอกเอ้าถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องประชุมพัก
ทำอะไรต่ออะไรโดยไม่ประชุมพักมันเป็นไปไม่ได้
เอาถ้าเขาประชุมพักถึงแม้จะประชุมเรื่องแค่นี้
แต่คำสั่งคอสชห้ามประชุมพักแล้วเขาจะทำยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมอยากย้อนกลับไปให้ฟังที่เลขาสมชัย
กรกตสมชัยศรีสุธิยากรพูดหน่อยว่า
ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันจะนำไปสู่เรื่องใหญ่ยังไง
เอาไปไปฟังเทปท่านสมชัยหน่อยฮะ
ตราบใดก็ตามถ้ากฎหมายพรรคการเมืองมีผลใช้บังคับอยู่
มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม นะครับ นับไปเลยครับ ฮะ ฮะ
ครบ เก้าสิบ วันวันไหน ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันวันไหน
มีสิ่งที่พรรคการเมืองต้องทำให้เสร็จ เขียนไว้ในกฎหมายพรรคการเมือง นะครับ ฮะ เออเออ
แล้วกกตเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำที่สิ่งที่แตกต่าง
ตัวอย่างเช่นนะครับ มันจะครบ เก้าสิบ วันเนี่ยอันนี้คือเอ่อเรียกว่าเป็นธงที่หนึ่งนะฮะ เก้าสิบ ฮะ
วันนี้คือวันที่ ห้า มกราคมปี หกหนึ่ง พรรคการเมืองทุกพรรคนะครับจะต้องมีการอัปเดต อืมอืม
ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงรายชื่อสมาชิก นะฮะแล้ว ก็ส่งมาให้กกต. รายชื่อ สมาชิก อ่า ฮะ
ส่งมาให้นายทะเบียนของกกตของพรรคการเมืองที่กกตเนี่ย นะฮะภายในเวลาดังกล่าว ฮะ
ขณะนี้ไม่มีการปลดล็อกท่านทำอะไรไม่ได้เลย
คุณสุภาพไปดูในเว็บไซต์นะฮะเราเผยแพร่แล้ว
ทำไม่ได้ทุกเรื่อง หนึ่งถึงเจ็ด ทำไม่ได้หมด
ก็แค่ เขาส่ง จดหมายไปถึงนายสุภาพให้นายสุภาพยืนยันว่าขยับไม่ได้
ประสงค์จะเป็นสมาชิกพักนี้ต่อเนี่ยไม่ได้
คือทางกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยตีความนะฮะเป็นเป็นเป็นคำตอบที่เป็นทางการไปเลยว่า
ทุกอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการดำเนินการทางการเมือง
อันนี้มันศรีถนนชัยเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วฮะคือตอบเพื่อให้เป็นคำตอบซึ่งปลอดภัยที่สุด
ก็คือคุณทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
เพราะเขาอ้างว่าถ้าจะส่งจดหมายอย่างนั้นต้องเข้าที่ประชุมพรรค อืม
พักต้องประชุมกันก่อนใช่ไหมว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วนะ
ใช่ครับต้องมี การประชุม กรรมการ บริหารอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฉะนั้นเมื่อประชุมพรรคไม่ได้

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหมายความว่าทุกอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้เมื่อครบ เก้าสิบ วันแล้วเป็นยังไงคำตอบคือทำได้สองทางครับ
คือ หนึ่ง ถ้ากรณีซึ่งสมมุติครบ เก้าสิบ วันแล้วเนี่ย
พรรคการเมืองไม่ทำอะไร แล้วก็ไม่แจ้งอะไรมาทางเราเลยนะฮะ
ผมใช้คำว่าเขียนไปดูในกฎหมาย นะครับเขาเลยบอกว่าพรรคนั้นจะสิ้นสภาพอ่าอ่าอ่า

คำว่าสิ้นสภาพเนี่ยคุณสุภาพไม่ใช่ยุบพรรคนะ

หายไปทันทีครับคือยุบพรรคยังจะต้องกกตยังต้องชงเรื่อง
ไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยยุบพรรคอ่า
แต่สิ้นสภาพคือผมเคลียร์ออกได้เลย
ทำไมอาจารย์มีชัย อาจารย์วิษณุบอกว่ากกตอนุญาตได้นี่
อันนั้นคือทางที่สอง ทางที่สองก็คือว่า
ถ้าถึงก่อนถึงวันที่ห้ามกราคมนี้
พรรคการเมืองแต่ละพรรคที่คิดว่าตัวเองทำไม่ทันละ นะฮะ อ่า
ก็ส่งจดหมายมาถึงเราอย่างเป็นทางการ
ขอขยายเวลาดำเนินกิจกรรมนั้นไปจะกี่เดือนก็ว่าไป
อันนี้ ทำได้ แล้วก็นายที่เป็นพรรคการเมืองก็เป็นคนอนุมัติ ฮะ ฮะ
นะฮะอันนี้ก็บอกว่าส่วนใหญ่จะต้องให้อนุมัติไป
ถ้าไม่อนุมัติต้องถามต้องถามมติกกต.
ตอนนี้เกิดผลอะไรครับ ขยายเวลาได้จริง
แต่ห้ามทำแต่ว่าจะมีปัญหาสองอย่าง
คือหนึ่งก็คือว่าห้ามส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง
ในระยะเวลาในช่วงที่ขยายเวลานั้น ก็จบละ ฮะฮะ
เป็นภาคการเมืองส่งสอสอไม่ได้ก็จบแล้ว
สองคือไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง

ครับอ้าวเห็นไหมครับว่า
แค่เขาทำตามกรอบเก้าสิบวัน
วันที่ห้ามกราหกหนึ่งไม่ได้เนี่ย
มันเกิดความยุ่งยากอะไรขึ้น
ถามไปที่อาจารย์มีชัยว่าลักษณะอย่างนี้แล้วมันจะทำยังไง
มีชัยเป็นประธานร่างรัฐมนูลเนี่ย
มีชัยก็โยนไปถามคอสช.

เมื่อวานซืนนี้พลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์
ทีมโคศกคอสชบอกว่า
ให้ดูเหตุปัจจัยสามข้อ
กรอบกฎหมายสองสถานการณ์บ้านเมืองสามองค์ประกอบอื่น
แล้วเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นองค์ประกอบเนี่ย

ยังมีการพบอาวุธสงครามในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาอยู่เลย

นั่นแหละแปลว่าสถานการณ์การเมืองยังไม่เรียบร้อย
ฉะนั้นไม่ควรจะปลดล็อก

ยังมีการโจมตีกันในโลกโซเชียล
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์การเมืองที่ยังไม่เรียบร้อย
เรื่องนี้ซีกฝ่ายการเมืองเขาบอกว่า
มันเป็นข้ออ้างที่มันไม่สมเหตุผล
ไม่สมเหตุผลเอาเรื่องนี้มาอ้างกันได้ยังไง
คุณอำนวยคลังผาเนี่ยพูดเอาไว้สั้นๆบอกว่าอย่าเอา
สถานการณ์แบบนั้นมาเป็นข้ออ้าง
การดำเนินการกับเรื่องความมั่นคงก็ว่ากันไป
แต่ต้องแยกให้ออกกับการปลดล็อกพักการเมือง

มีนักการเมืองอีกสองสามคนชักแถวกันมาเลยครับ
สมศักดิ์ปริศนานันทกุลสุภาชัยศรีล่า

คุณสุประชัยบอกว่าผมอยากพูดเตือนด้วยความจริงใจ
แล้วก็มันเป็นความจริงที่ต้องพูด

แต่วันดีคืนดีก็บอกว่ามีอาวุธสงคราม
แสดงว่ามันสะท้อนความล้มเหลวในการทำงานของท่าน
หรือสะท้อนการอยากอยู่ในอำนาจต่อ
คุณสมศักดิ์ปริศนานันตกุลก็พูดตรงกัน
คุณสมศักดิ์เนี่ยแกนนำชักชาติไทยพัฒนาบอกว่ายังไง
ไม่มีเหตุผลที่จะบอกว่าพบอาวุธสงคราม

ทำให้การเมืองเดินหน้าต่อไม่ได้
มันไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลย
แต่ว่าที่เป็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
และผมคิดว่า ตื่นเต้นกันพอสมควรถ้ามันจะเป็นอย่างนี้
คือข่าวพาดหัวที่บอกว่าคาดการเลือกตั้งจะเลื่อนไปต้นปีหกสอง
คาดการเลือกตั้งจะเลื่อนไปต้นปี
หกสอง นี่เห็นไหมหัวข่าวเมื่อเช้าผวาพรรคสิ้นสภาพ
ไปดูไปดูหัวข่าวที่บอกว่ารุมสวด ยื้อปลดล็อกพักการเมือง
อันนี้คาดเลือกตั้งเลื่อนไปต้นปีหกสอง

นี่คนที่อยู่กลางเลยนะ

สุริยสัยกตะศิลา
บอกว่าถ้าคอสชยื้อปลดล็อกไปจนถึงวันที่ห้ามกรา
แล้วยังไม่มีคำสั่งยกเลิก
ก็แน่นอนว่าจะกระทบเป็นลูกคลื่นกับกรอบเวลา
ที่บังคับพักการเมืองไว้ตามพรปภักการเมือง
ที่อาจจะดำเนินการไม่ทัน
แล้วอาจจะกระทบต่อสถานะของพักการเมือง

แต่ที่ใหม่ก็คือบอกว่านี่
ถ้าดูตามรูปการณ์ในขณะนี้
ที่คาดกันไว้ว่าจะเลือกตั้งภายในพฤศจิกาหกหนึ่งเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากแล้ว
และอาจจะส่งผลให้ต้องขยับเวลาเลือกตั้งไปเร็วที่สุด
เป็นต้นปีหกสองค่อนข้างแน่
นี่ ถ้าภายในวันที่ห้ามกรายังไม่มีคำสั่งปลดล็อกพรรคการเมือง
ฉะนั้นเรื่องการปลดล็อกพักการเมือง
มันจะโยงไปถึงการเลือกตั้งเร็วการเลือกตั้งช้า
คำถามก็คือว่าการเลือกตั้งเร็วการเลือกตั้งช้า
แล้วมันเกี่ยวกับประชาชนอะไรตรงไหนนักหนา
คนก็บอกว่าตอนนี้ก็ดูสงบดีเลือกตั้งช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
การเลือกตั้งการได้พักการเมืองมามันอาจจะวุ่นวายเจี๊ยวเจ้าอะไรหน่อย
ก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่ ความเชื่อมั่นต่อระบบ ต่อระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดขึ้น
นานาประเทศถึงเขาจะเห็นว่าการเมืองมันวุ่นวาย
แต่ว่าพอมีรัฐบาลที่มาจากพักการเมืองเนี่ย
ความเชื่อมั่นเขามีมากกว่ามาจากรัฐบาลที่มาจากอย่างอื่น
ฉะนั้นพอมีความเชื่อมั่นเรื่องเศรษฐกิจ
มีความเชื่อมั่นเรื่องการลงทุนมีความเชื่อมั่นเรื่องการค้าขาย
เศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นคนเขาก็คาดหวังอย่างนั้น
ก็ที่เศรษฐกิจซบเซาอยู่ทุกวันนี้
คนก็บอกว่าส่วนหนึ่งคนรอสัญญาณการเลือกตั้ง
การลงทุนจากต่างประเทศการค้าขายกันระหว่างประเทศเนี่ย
ก็ยังชะงักอยู่ อันเนี้ยมันก็โยงมาถึงว่า
เรื่องของการเมืองก็โยงมาถึงเรื่องเศรษฐกิจ
ฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ก็เอามาเล่าให้ฟังว่า
เรื่องการปลดล็อกหรือการไม่ปลดล็อก
มันไม่ใช่เรื่องของระหว่างพักการเมืองกับคอสช.
แต่มันเป็นเรื่องต่อกระทบต่อความเชื่อมั่น
และมันเรื่องมาถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของชาวบ้านด้วยครับ
คุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ คือเห็นคนอื่นเขาไม่พูดอะไร

ว่าเราวางรถแบบแบบไหนตั้งใจอะไรแบบไหน
เขาก็มองอยู่ว่าประเทศไทยจะเดินหน้าไปแบบไหน

คือประชาธิปไตยเนี่ยมันจะเจี้ยวเจ้าหน่อย

แต่ว่าเรื่องของระบบเศรษฐกิจเนี่ย

จากนานาประเทศมากกว่าระบบอื่น
เรื่องนี้ต้องใส่ใจกันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าแหมถ้าอยากจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ตอนนี้มีอยู่เปลี่ยนคอรมอลมาห้าชุดแล้วเนี่ย